เห็นเมียหลับตัวเองก็เลยผลอยหลับไปด้วย
แต่นั่นคือการหลับตอนขับรถ
รถกระบะตู้ทึบไปส่งของมาจากพัทยา
เข้าบ้านที่หนองจอกกรุงเทพผ่านเส้นฉะเชิงเศร้า
ปรากฏว่าภรรยาเขาก็นั่งหลับมานะฮะ

พอวูบหลับนะฮะทำให้รถมันเสียหลัก
เกือบตกข้างทางแต่ทีนี้เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาได้คุณ

ไปข้างหน้าอีกทีเอ้ารถบรรทุก
แล้วถามว่าตัวเองเบรกอยู่เอาอยู่ไหม
เพราะมันระยะกระชั้นชิดแล้วหกเมตรเท่านั้นเอง

พุ่งชนท้ายรถบรรทุกใหญ่ขนาดนี้นะครับ
นี่แหละฮะนายคันชิตปังฉิมซึ่งเป็นคนขับรถกระบะ
บอกว่าเขาเองนะกลับมาจากส่งของ

วัดฉะเชิงเซาอย่างที่บอกไปเขาวูบหลับ
ภรรยาหลับไปก่อนแล้วนะเขาก็เลยไม่มีเพื่อนร่วมทาง
เพราะว่าภรรยาหลับแล้วเขาก็วูบหลับมาเหมือนกัน
สะดุ้งตื่นอีกทีนะเกือบตกข้างทาง
บังคับรถขึ้นถนนได้แต่ก็ไม่พ้นฮะ
ไม่พ้นรถบรรทุกพ่วงที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ
โชคดีนะคุณนะทั้งสองคนไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
ส่วนคนขับรถบรรทุกพ่วงเล่าให้ฟังว่า
กำลังจะมุ่งหน้าไปแก่งคอยสระบุรี
แต่ระหว่างทางก็จอดรถอยู่ริมถนน

รถกระบะตู้ทึบชนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแล้วนะฮะ
ยังโชคดีนะที่คนขับรถกระบะแล้วก็ภรรยาที่นั่งมาด้วยกันเนี่ย
ไม่เป็นอะไรไม่อันตรายถึงแก่ชีวิตนะ
นอกจากความพร้อมเรื่องของรถแล้วสภาพร่างกายก็สำคัญเหมือนกัน